พาไปดูตัวนี้บ้างลอกคราบได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ขอไม่ได้เหรอ กินทำไมอะ
ขอไม่ได้เหรอกินทำไมเนี่ยของดีนะ

เห็นกันไม่ได้ง่าย ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชมแน่นอนเลยเนี่ยครับ

ให้เกียรติคนดู จอมอนิเตอร์มันก็อยู่ไกลเท่าเดิม

นะฮะแลนดอมมาที่น้ำแข็งอีกแล้ว
ขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ อันนี้ไม่ใช่จริตนะ โผล่มาเลย
กลัวจริง น้องสาวผมกลัวอะไรบ้าง กลัวมาก

ตระกูลไอ้อย่างอย่างเงี้ยแล้วก็เคยคิดไว้แล้วว่า

คุณบรรยายภาพด้วยการดูภาพสิ เออ
คือจะบอกว่าตามันแวววาวแบบนี้

ให้มันลอกคราบแล้วก็เติบโตต่อไปมันกินหนังเก่าอะค่ะคุณผู้ชม
แล้วคือเขาบอกว่าคราบหนังคังคกเป็นของขลัง

จะมีโชคมีลาบมีเงินทองแคล้วขาดโคงกระพันค่ะ

เขาพยายามเอาคราบคางคกจากปากของมันมาเก็บเอาไว้เป็นเครื่องรางของขลังด้วย

เออเขาบอกว่าได้นะ ใช่เออ ได้มาส่วนหนึ่งเนาะ
พี่บุ๊คจะเอาสักส่วนไหมฮะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วฮะ แบ่งให้ไหมคะ
อันหนึ่งที่อยากรู้คือบ้านเลขที่ค่ะหนึ่งแปดห้า

เออเธอไปไหนเธอขยับเก้าอี้ออกทำไม

น้ำแข็งดูไปเรื่อยไหมเผื่อจะได้ไม่กลัว
พอแล้วพี่บุ๊ค เปลี่ยนข่าว พอเรามองเขาไปเรื่อยๆ เราจะไม่กลัวเขาละ จริงเหรอ?
จริง ยังทำใจไม่ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้
คุณผู้ชมเปลี่ยนข่าวเพราะว่าคุณน้ำแข็งกลัว
ไปดูต้นกล้วยด่างแปลกนี้ดีกว่านะฮะ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าเคยฝันนะว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เรียกให้มาเดินตรงมาเดินมาดูตรงนี้ มาดูสิมาดูสิมาดูสิ ค่ะ
ดูไปดูมาเจ้าของบ้านเห็นเลขฮะ
ก็งวดที่แล้วเอาไปซื้อเลขปรากฏว่าถูกครับ
แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องที่มาดูงวดที่แล้วถูกกันทั่วหน้าเลยคุณผู้ชมฮะ
ต้นกล้วยด่างนะฮะที่ว่าแปลกก็คือมีหน่อขนาดเล็กจำนวนมาก
มันผุดออกมาบริเวณรอบโคนต้น
จนมีลักษณะชาวบ้านบอกคล้ายดอกบัวคุณ

ต้นกล้วยต้นนี้ปลูกไว้ตรงบ้านพักตำบลโพทอง
อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
แล้วก็คุณป้าถวายหอมเนียมอายุหกสิบหกปีเจ้าของบ้านก็
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแหละคุณป้าบอกว่าเคยฝันว่าผู้หญิงเนี่ย

เห็นความแปลกเห็นเลขนะฮะจนถูกงวดที่แล้วไปนะฮะ
คราวนี้มีการไหว้ขอโชคขอลาบกันอีกครั้งนะครับ
แล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายกันอีกครั้ง
คุณผู้ชมดูกันเอาเองว่าเลขทูบคืออะไรนะ

ยากแล้ว ยากแล้ว ยากอะพี่บุ๊ค อ้าวตาดีได้ตาร้ายเสีย

ชาวบ้านบอกแปด สี่ หนึ่งออดออดนี่
ส่วนจำนวนหน่อกล้วยด่างรอบต้นนับได้ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหน่อสามชั้น
เพิ่มขึ้นจากเดิมงวดที่แล้วนับได้หกสิบเจ็ดหน่อสองชั้น

เจ้าของบ้านแอบกระซิบแบบนี้บอกว่า
ป้าเห็นป้าเห็นนะตัวเลขที่โผล่ออกมาตรงโคน
ต้นด้วยนะเป็นเลขสามตัวป้าบอกแบบนี้เลย
ป้ากระซิบไง พี่บุ๊ก กระซิบก็ให้มันได้ยิน
แผ่วๆก็ยังดี อ๋อ เออ เก้าสามหนึ่ง ป้าบอกแบบนี้นะ ฮะ
คุณผู้ชมจะอะไรก็เสี่ยงอะไรก็ตามเอาให้พอดีพอควรนะฮะ
เอาใครสิทธิ์วัดแคร์บ้าง วัดแคร์เป็นวัดเก่าแก่ที่สุพรรณบุรี ครับ ครับ
เขาไปขอโชคลาภกันเยอะนะ นักเสี่ยงโชคกับชาวบ้าน
แวะกันไปที่วัดแคร์ครับวัดเก่าแก่ในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีครับ
ไปไหว้ขอพรจากนี่คือรูปหล่อหลวงปู่คง
ท่านนั่งอยู่บนพญาต่อยักษ์ความสูงกว่าสามเมตรครับและกว้างกว่าหกเมตร

นี่ก็ไหว้ขอโชคลาภกันนะครับจากรูปหล่อท้าเวสสุวรรณด้วยนะครับ
เป็นเนื้อทองเหลืองมีขนาดใหญ่ที่สุดในสุพรรณบุรี
ความสูงห้าเมตรเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับ
ซึ่งรูปหล่อนี้นะครับเพิ่งจะนำมาจากวัดจุลามณีสมุทรสงคราม

ส่วนวิธีการขอเลขก็ไม่ยากส่วนใหญ่ก็ใช้จุดทูบยักษ์สีแดงเนี่ยบูชาท้าเวสุวรรณ

เพื่อจะเอาเลขไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนะฮะ

ใกล้กว่านี้หน่อยใกล้อีก

แปดแปดเก้า ฮะ บอกทุกอันเลย โอ้โหพี่บุ๊คสุดจริง

ยังหัวเขียวข่าวเด็ดต่อใช่ไหมคะ คือที่ถามนี่คือถามโปรดิวเซอร์ว่าเราไม่ยกข่าวอะไรใช่ไหม ใช่
น้ำแข็งว่าน้ำแข็งว่าใช่แล้วล่ะอารมณ์นี้

บอกแล้วว่าดูบ่อยจะได้ไม่กลัวเขา

ถ้าคุณผู้ชมสังเกตข่าวจะเป็นเบิร์ตน้ำแข็งบุ๊กเบิร์ตน้ำแข็งบุ๊ก

ทำไมเขาไม่เอาข่าวคังคกกับกบมาวางต่อกัน

ไม่ใช่เพื่อความอรรถรสไงแบ่งช่วงไง เห็นบ่อยเออ

มาค่ะคุณผู้ชมเราต้องสู้ค่ะ
เพื่องานการของเราเพื่ออาชีพที่เรารักค่ะ

คือเขาบอกว่ามันเป็นกบให้โชค
แล้วก็นี่เลยบ้านนี้บ้านเลขที่ สี่สามศูนย์ทับสี่สอง
อยู่ที่หมู่เจ็ดอยู่ที่ศรีมหาโพธิของปราจีนค่ะ
แต่สีเขาทอง แต่สีไม่เคยเห็นจริงแบบนี้
แล้วเขียนข้อความดำขีดดำนั้นอะไรอะ
เลขอะไรนะ เหรอพี่บุ๊คเห็นเลขด้วยเหรอ โอ้โห
อาจารย์บุ๊กมา เออเออเออ ถามป้าหน่อยป้าจ๋า หลังเนี่ยหลังกบ

ว่าไงป้าบอกว่าป้าเลี้ยงกบคู่นี้นะ

ตัวแรกมันมาอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ไม่ออกไปไหน
ก็ตั้งชื่อมันด้วยนะเลี้ยงแล้วก็เรียกมันกุ๊กกิ๊กเอ้ยกุ๊กกิ๊กเอ้ย
ผ่านไปปีหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งค่ะเจ้ามุด
มุดมาอีกตัวหนึ่งก็อยู่ในห้องน้ำเหมือนกัน
แล้วกบสองตัวนี้มันเป็นสีทองตั้งแต่ตัวเล็กเลย
แล้วพอโตขึ้นสีมันก็แบบเข้มขึ้นเข้มขึ้นไงคะ
ตั้งแต่มีเจ้ากุ๊กกิ๊กกับเจ้ามุดมาอยู่ด้วย

มีคนมาขอด้วยแล้วก็ปฏิเสธไปไม่ให้ยังไงก็ไม่ขายค่ะ

บ้านเลขที่มันก็ใกล้กันนะเนาะสี่อะไรนะ

แล้วดูดิคุณยายนะ

เอามือเปล่าเนี่ยเอากบวางตรงนี้เลย
เนี่ยโอ้มือ ใจเต้นแรงมากอะ
คุณผู้ชมมันมีที่มาที่ไปไหมมันมีที่มาที่ไป

ประมาณเจ็ดขวบมันผสมพันธุ์กันอยู่
แล้วมันอยู่ที่บ้านคุณย่าอยู่ที่ประจวบ

แล้วเราก็แบบไปเตะมันจนมันแยกออกจากกัน
เราเลยตกใจแบบเท้าเราสัมผัสมัน
มันก็เลยเป็นที่มา มันบาปตรงนี้แหละ
บาปตรง นี่แหละ เออ มันกำลังมีความสุขกันอยู่ใช่ไหม เออ นะ

เพราะว่าตอนนี้หลวงตาบุญชื่น
ท่านเดินจาริกแสวงบุญเดินทุดงด้วยเท้าเปล่า
ก็จะมีญาติโยมไปรอนะ
รอที่จะรับท่านนะฮะได้เห็นท่านเพื่อเป็นบุญตา

มีคุณยายวัยแปดสิบสี่ท่านหนึ่งได้ฝ่าแดดมานั่งรอ
เพื่อจะถวายน้ำดื่มให้กับหลวงตาบุญชื่นนะ
แล้วก็ขอส่องเลขนำโชคด้วย
นี่ครับคือชาวบ้านหลายท่านนะผู้ใหญ่เอ่ยเด็กก็มี
มาจับจองพื้นที่บริมถนนราชดำเนิน
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ตั้งแต่สี่แยกหัวถนนถึงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ระยะทางตรงนี้สามกิโลเมตรกว่า
นำดอกไม้น้ำเปล่ามารอรับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
คุณยายเมียดโมราคุณยายท่านอายุแปดสิบสี่แล้วนะคุณยายท่านนี้
ขอให้ลูกหลานพามารอรับหลวงตาบุญชื่น
เพราะว่าศรัทธาหลวงตาที่เดินทุดงเท้าเปล่าระยะทางนับพันกิโลนะครับ
ตั้งใจจะให้หลวงตามาเคาะศีรษะเพื่อเป็นมงคล
แล้วก็เจอหลวงตาสมใจ นะฮะโดนเคาะศีรษะแล้ว
แล้วก็คุณยายถวายน้ำดื่มให้แก่หลวงตาบุญชื่นนะฮะ
คุณยายบอกว่าตัวเลขที่คุณยายได้จากหลวงตาบุญชื่นเนี่ย
อยากจะขอแต่หลวงตาไม่ได้ให้
เมียดก็ส่องไปที่ทะเบียนรถตู้ของทีมงานของหลวงตา
นี่ฮะสองสามสามเจ็ดนครพนมตรงนี้
จะนำไปเสี่ยงโชครวมถึงอายุของหลวงตาบุญชื่น
ที่คุณยายเมียดจะเอาไปเสี่ยงโชคอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ